ก่อนหน้านี้ก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ากรุงเทพเนี่ยรถติดสูสีกับหลายๆเมืองของโลก

อันดับหนึ่งแล้วเหรอ นี่บางครั้งนะอิจฉาคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดจังเลย
เวลาเช้าเย็นขับรถสบายหน่อยนะ
แต่บางเมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่ภูเก็ตอะไรก็รถติดเหมือนกันนะครับ

ตอนนี้มีหลายสำนักนะที่เขาจัดอันดับข้อมูลจราจรเพิ่มมาขึ้น
ไทยติดอันดับหนึ่งรถติดที่สุดในโลก
บอกว่ารถติดมากกว่า หกสิบเอ็ด ชั่วโมงต่อปี ค่ะ
แล้วก็เขาเป็นการเปรียบเทียบกับเมืองในสามสิบแปดประเทศทั่วโลกนะ

เขาเปิดเผยออกมาแบบนี้
อ้างผลสำรวจจากเมืองใหญ่ สามร้อยเก้าสิบ เมืองจาก สี่สิบแปด ประเทศ
โดยอันดับหนึ่งแทนแทนแทนแทนคุณกรุงเทพ

แต่เป็นอันดับหนึ่งที่รถติดมากที่สุดในโลกนะครับ
อันดับสามเมืองบุคาเลสประเทศโลมาเนีย
อันดับสี่กรุงจากาต้าประเทศอินโดนีเซีย
และอันดับห้ากรุงมอสโกประเทศรัสเซียประเทศไทย
ประเทศเล็กไปติดอันดับหนึ่งกับเขานะครับ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาหน่อยฮะทางไลน์ทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้เนี่ยฮะ

ขับรถในกรุงเทพทีไรต้องเตรียมถุงน้ำแข็งทุกที
ทำไมคะแฮชแท็กว่าหัวร้อน
ปวดหัวปวดหัวกับรถติดนะครับ
คือเรื่องของเรื่องที่เรานำผลสำรวจของบริษัททอมทอม
เพราะว่าบริษัทนี้เวลาเราจะเดินทางไปไหน

ถ้าแดงนี่คือติดมากที่สุดเพราะฉะนั้นเขาก็รู้แหละข้อมูลนี้
เขาคงเห็นข้อมูลของกรุงเทพคงเป็นแดงตลอดนะ
หรือว่าเป็นถนนปกตินะสีแดงนะเขาก็สงสัยนะคะ
ส่วนกรุงเทพที่ได้แชมป์นะคะ
กรุงเทพทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง
จากอันดับที่สองเมื่อปีก่อนเพราะว่าเขาให้เหตุผลว่า
อาจจะเกิดจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจ

ก็มีประชากรเข้ามาอยู่ในตัวเมือง
กรุงเทพมหานครค่อนข้างหนา แน่นนะคะ ครับ
เมื่อรถบนท้องถนนเพิ่มขึ้นเรื่อยแน่นอน
สิ่งที่ตามมาคือการจราจรที่ติดขัด
อดีตแชมป์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าปีนี้มาเป็นอันดับสอง
จะติดสาหัสมากที่สุดในชั่วโมงเร่งด่วน
ซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายกันนะคะ
โดยเฉพาะตอนเย็นหลังเลิกงานเหมือนไหม

แต่ว่าก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์การเดินทางได้ทั้งหมดนะคะ
ก็ทำให้มีการใช้รถส่วนตัวมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าการใช้รถส่วนตัวต้องยอมรับว่าสะดวก
จากการวิเคราะห์ของทุกหน่วยที่เขาดูเรื่องการจราจร
เขาบอกแบบนี้ส่วนใหญ่เกิดจากถนนไม่เพียงพอ
ความไม่สมดุลระหว่างผู้ใช้รถกับจำนวนถนน
แล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการเส้นทางจราจร
คุณผู้ชมส่งความคิดเห็นมาบอกว่าน่าจะขยายความเจริญ
ต่างจังหวัดบ้างนะฮะเอาแหล่งธุรกิจไปตามต่างบ้าง
นี่คนนี้บอกติดจริงรถติดจริงติดค่างวด
ติดเหมือนกันเลย ค่ะ ค่ะ ติดเหมือนกันเลย จ่ายซะนะครับผม